ต่อกันที่ซีรีส์วายกันบ้างดีกว่าค่ะ
รู้ไหมเดี๋ยวนี้พระเอกลิเกเขาเทิร์นตัวเองไปเป็นพระเอกซีรีส์วายกันแล้ว
ใช่ค่ะอย่างพระเอกลิเกสอนรามน้ำเพชรตอนนี้เนี่ยโอ้โห
กำลังจะมีผลงานให้เราได้ติดตามกันนะคะ
สำหรับละครซีรีส์วายคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของ

ซึ่งหันมาชิมลางงานแสดงซีรีส์นะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับโอกาสนี้
ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ก็แล้วกัน
เจ้าตัวเนี่ยใช้เวลาในการตัดสินใจไม่นานเลยนะเพราะว่าอยากจะลองทำงานด้านนี้ดูบ้างยอมรับนะคะว่าต้องเรียนรู้ทักษะบางอย่างเพิ่มเติมยังไงก็แล้วแต่ตัวเองเนี่ยตั้งใจอย่างเต็มที่ส่วนงานลิเกตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้ว
สมาชิกในคณะก็ดีใจค่ะที่สถานการณ์ตอนนี้มันเริ่มจะดีขึ้น
กลับมาเปิดเวทีทำการแสดงได้แล้ว
แล้วน้องแบงค์ก็ยังฝากขอบคุณแม่ยกทุกคนนะคะ
ตกลงรับเลยครับแบงค์ยินดีมาแบบมาร่วมแสดงด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เคยมีโอกาสได้เรียนรู้มาบ้างแล้วครับเป็นขั้นพื้นฐาน
ตอนนี้กลับมาแสดงลิเกได้แล้วครับดีใจมากเลย
จากที่แบบเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเล่นได้เดี๋ยวหยุดอะไรอย่างนี้
กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วในเรื่องของงานแสดงลิเกนะครับ

การแบบตั้งเก้าอี้เว้นระยะ

ไม่ได้ไปอีกแบบกลับนะคุณผู้ชมนะกล้าวใจดีดี